เพราะว่าตอนนี้คุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโม

อยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปีเลยนะคะ
มีผลการในวงการบันเทิงมากมาย

คนมองก็คิดว่าเธอไม่ใช่คนขยัน

ขยันทำงาน ขยันหารายได้
คุณแม่ไปดูห้องเธอเนี่ยเมื่อไม่กี่วันนี้
ที่คุณแม่ต้องถอนหายใจเพราะว่าคุณแม่กำลังร้องไห้ไง
ตอนนี้เนี่ยน้ำตามัน ตกในแล้ว
ถ้าถอนหายใจคือร้องไห้นะ

มันจะเป็นถอนหายใจอยู่เรื่อยๆ
ไปดูห้องเธอ ห้องนอนไม่เคยดูเลย

เธอเก็บของไม่เรียบร้อยเลยอะ

รกไปด้วยของนู้นของนี้ของนั้นอะไรเต็มไปหมดเลย
แสดงว่ามุ่งงานเรื่องเดียว

มีความจริงใจกับเพื่อนทุกคน

เธอก็ยังกลับไปรักเขาได้นะคะ

กับคุณแม่ก็ตามก็เคยทะเลาะกันนะ

คุณแม่น้องจะอย่างนู้นน้องจะอย่างนี้
น้องโมอาจจะเป็นคนขี้อ้อนกับคุณแม่

เขาก็จะสนิทกับคุณแม่มาก
คือตอนนี้เนี่ยเดินไปตรงไหน
คุณแม่นึกถึงแต่ภาพน้องโมเดินผ่าน

แล้วก็ทำใจไม่ได้สักที

ก็ต้องต้องช่วยตัวเองนะคะ
ต้อง คือต้องทำให้ได้อะ

แล้วก็น้องโมก็เป็นที่รักของเพื่อน

น้องรักเพื่อนและเพื่อนก็รักน้องด้วย
น้องก็มีจิตใจเป็นเด็กที่
ถึงเขาจะไม่ใช่ผู้หญิงจ๋า วัน

แต่เขาก็เป็นผสมผู้ชาย

มันเหมือนอะไรตันๆ

ไม่อยากพูดอะไรนอกเรื่อง
ยังไม่อยากพูดอะไรนอกเรื่อง
กราบขอบพระคุณทุกท่าน

และให้กำลังใจคุณแม่ตลอดตั้งแต่

ก็จะมีแขกซ้ำซ้ำหน้า

ข้อหนึ่งนะคะ ข้อสอง

ศาสตราจารย์ของ ชาวคริสต์ ศาสนา ชาวคริสต์ศาสนาหนึ่งชาวคริสต์ศาสนาชื่ออะไรนะคะตรงนี้ ฮะ โปรเตสแตนต์ อ่าปรัชญาของของอาจารย์ธงชัยคือ

คุณแม่คิดนานมากเรื่องนี้ ความรักและการให้อภัย

ค่ะนั่นก็คือความรู้สึกของคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมนะคะก็ได้กล่าวคำอาลัยแล้วก็ได้พูดถึงอุปนิสัยความน่ารักขี้อ้อนของคุณแตงโมที่ตอนยังมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้
จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์